คุณเป็นคนนัดพวกเขา คุณไปสายเองมันดูไม่ดีนะ
ตอนผู้หญิงแต่งหน้าอย่ามาเร่ง นี่เป็นมารยาทขั้นพื้นฐาน
คุณแต่งหน้าชั่วโมงหนึ่งแล้วไม่ใช่เหรอ
ถึงฉันจะแต่งหน้าสิบชั่วโมง เธอก็ต้องนั่งรอฉันเงียบๆ
ว่าไง ถึงหมดแล้วเหรอ

ใจไหมตอนผู้หญิงแต่งหน้าอย่ามาเร่ง
แต่เนี่ยทุกคนเขารอคุณหมดทุกคนเลยนะเนี่ย
ถึงฉันจะแต่ง หน้าสิบชั่วโมงเธ อก็ต้องนั่งรอฉัน นี่เป็นมารยาทขั้นพื้นฐานคุณ แต่งหน้าชั่ว

ก็เลือกที่จะรอแล้วก็ต้องรอกันต่อไปแหละ
ไหนก็รอแล้วรอมาทั้งชีวิต

รออีกสักสองชั่วโมงค่อยออกจากบ้านก็แล้วกัน คือ
หนึ่งชั่วโมงได้คิ้วข้างเดียวค่ะคุณค่ะ

ดิฉันบอกเลยอันนี้คือคำเตือนคุณพ่อบ้านคุณผู้ชาย
ถ้าคุณผู้หญิงของคุณเขียนคิ้วอยู่อย่าเร่งเออ

เพราะคิ้วคือมงกุฎของหน้า
เป็นเรื่องจริงฮะ เป็นเรื่องจริงนะคะจะรอนานแค่ไหนคุณก็ต้องรอนะคะ
ยิ่งเวลามันกระชันชิดยิ่งแบบจะใกล้ออกจากบ้านใกล้ถึงเวลาแล้วอะ
อย่าเร่งเพราะมันจะช้ากว่าเดิม
ยิ่งเร่งยิ่งช้า ถ้ามันเบี้ยวอะนับหนึ่งใหม่เลยนะ
แนะนำนะครับคุณพ่อบ้านทั้งหลายควรนั่งสมาธิรอนะครับค่ะ
ท่านจะได้มีสมาธิไปด้วยแต่ผมจะบอกแบบนี้เป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกัน

จะบอกแบบนี้ชายไทยทุกคนเนี่ยนะฮะรับใช้เนี่ยรับใช้ชาติอย่างเก่งก็แค่สองปี
แต่การรับใช้สตรีเนี่ยมันคือหน้าที่ของเราทั้งชีวิตครับ
เพราะฉะนั้นคุณจงทำใจแล้วก็รอต่อไป
รอไปได้ก็รอไปครับ
เสียงปรบมือเบา เออตบมือดังๆสิพูดถูกให้กำลังใจ
ชายไทยทุกคนปรบมือดังๆสิโอ้ทำไม
เยี่ยมเยี่ยม เออนี่ผมพูดแทนทุกๆคนเลยนะเนี่ย แล้วผมก็ยอมโดนด่าคนเดียวด้วย อะไรนะ ใครด่า ใคร